คุณเต้ยจรินพรนะคะเห็นตัวเล็กแบบนี้เพิ่งอายุ สามสิบ เอง
เมื่อ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมานะคะวันเกิดโอ้โหหวานใจอเล็กซิเรเดชค่ะคุณผู้ชม
หอบเค้กมาให้ที่บ้านไม่พอค่ะ เอารูปภาพนะคะ ซึ่งเป็นรูปปลาแบบโอ้โหชิ้นใหญ่บึ้มไปให้ ใช่
บอกว่าดีใจมากเลยค่ะส่วนเรื่องที่หลายคนลุ้นนะคะให้อเล็กซ์เนี่ยขอแต่งงานคุณเต้ยเนี่ย
คุณเต้ยบอกว่าต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะ แต่ก็ดีใจเหมือนกันนะคะ ที่ฝ่ายชายเอ่ยปากพูดถึงเรื่องนี้มาเหมือนกันค่ะ
เป็นของขวัญนะคะที่เซอร์ไพรส์ ลูกป่าใหญ่แบบใหญ่มากๆค่ะ ก็แบบตกใจ ป่า
เราก็แค่เกริ่นๆไว้แล้วเขาก็แบบซื้อมาให้อะไรเงี้ยก็ดีใจ เรียกว่าถูกใจ
ก็ถูกใจถูกใจเอ่อเรื่องแต่งงานเดี๋ยวเราพักเอาไว้ก่อนค่ะ เหมือนคืนนั้นทุกคนก็เฝ้ารอช็อตว่าอยากเห็นช็อตคุกเข่า
อุ้ยยังยังค่ะทำงานก่อนทำงานก่อน